คุณผู้ชมคะขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ
สำหรับใครที่จะเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังและที่ท้องสนามหลวง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพต้องระวังให้ดี
กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนที่เดินทางแสดงความอาลัย

ซึ่งสามารถปล่อยแถวให้เข้าได้ครั้งละร้อยคน
รองรับได้วันละ สี่หมื่น คน พร้อมเพิ่มเต็นท์จุดคอยพักด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันขอเตือนไปด้วยสำหรับมิจฉาชีพที่แฝงตัวไปก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ
ขออย่าได้กระทำการอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ถ้าหากว่าประชาชนพบการเอารัดเอาเปรียบในเรื่องต่างๆสามารถแจ้งไปได้ค่ะ
ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ สอง หรือ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ
เช่นเดียวกันกับหาบเร่แผงลอยที่จะเข้าไปขายของในพื้นที่
ถ้าหากฝ่าฝืนจะมีการจับกลุ่มและต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขานุการ
ศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือสตส.
บอกว่าจากการทำงานเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงที่ผ่านมา
สตสร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้มีการปรับการปฏิบัติหลายส่วนให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะคะ
เช่นการเดินทางทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
โดยขอให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเพิ่มบริการรถรับส่งจากจุดจอดรถ แปด แห่ง
รวมถึงกรมเจ้าท่ากองทัพเรือและตำรวจน้ำเพิ่มเรือให้บริการ
เนื่องจากการเดินทางโดยเรือมีความสะดวกมากกว่า
ในด้านการแพทย์ทุกส่วนบูรณาการในเรื่องการเข้าถึงพื้นที่รวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ทั้งการปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานและส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลสิริราช
วชิระพยาบาลหรือโรงพยาบาลอื่นทางเรือ
หลังจากที่ผ่านมาพบว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ประชาชนเป็นลมได้ง่ายนะคะ
บางคนมีโรคหัวใจจึงได้เสริมอาสากู้ชีพของการแพทย์ฉุกเฉิน
เป็นชุดเดินเท้าเข้าตามพื้นที่ด้วย
เลขานุการสตสบอกว่าขณะนี้ทุกฝ่ายกำลังวางแผนการปฏิบัติ
สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปเป็นจำนวนมากทุกๆวัน
โดยจะมีการประชุมร่วมกันกับสำนักพระราชวังในวันนี้
รวมถึงในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา เก้า นาฬิกา
สตสจะประชุมเตรียมแผนและความพร้อม
สำหรับการดูแลประชาชนจากต่างจังหวัด
จากระบบให้การดูแลและบริหารจัดการตามปกติที่จะทำต่อไปแล้ว
หลังจากที่กระทรวงมหาดไทยและจังหวัด
ได้มีการจัดระบบนำประชาชนเข้ามาอีกทางนึงนะคะ
เพื่อให้โอกาสสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเอง
โดยจำนวนที่จัดไว้ก็สามารถปรับได้ในอนาคต

แต่ไม่จำกัดสิทธิ์ของประชาชนที่สามารถเดินทางเข้ามาได้ด้วยตัวเองค่ะ